เชิญต่อนะฮะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเขาคอ
โดยปกติเขาค้อก็สถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม
แต่ว่ามีสาวคนหนึ่งเข้าไปเที่ยวเขาคอแล้วเจอประสบการณ์ไม่น่ารัก
คือสั่งอาหารโรงแรมราคาแพงเหลือเกิน
สั่งข้าวต้มหมูได้ข้าวต้มมดแทนฮะ
ข้าวต้มหมู สองร้อยสามสิบนะคะ

นะคะ กุ้งหนึ่งสองสามตัวสองร้อยหกสิบ

กะเพราทะเลสองร้อยสามสิบบาท

มดฟุ้งฟิ้งนะคะ เต็มจานเลยนะคะ

นี่เราตักออกมานะคะ
อันนี้ข้าวต้มหมูค่ะ แล้วก็ข้าวต้มมดด้วยนะคะ
ที่ไหนเขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ

ข้าวต้มทะเลสองร้อยแปดสิบ

ใช้เขาหิวไงก็ไม่รู้จะกินอะไรอะก็ต้องสั่งมา
แต่พอสั่งมาราคามันไม่เหมาะไม่สมเลยฮะ

สาวคนนี้ก็เลยโพสต์เรื่องราวไป
หลายต่อหลายคนที่เป็นชาวเน็ตบอกนี่มันต้องส่งมาจากดาวอังคาร
หรือไม่ก็ดาวพระฤหัสสบดีแน่

ไปมาเรื่องนี้ชาวเพชรบูรณ์ชาวเขาค้อเอง
เห็นข่าวนี้แล้วไม่สบายใจขอโทษแทนโรงแรม
ขอโทษแทนโรงแรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยแนะนำว่าจริงแล้วมีโรงแรมอีกมากมาย
รีสอร์ทอีกมากมีที่ราคาดิบราคาดี

ก็ขอโทษแทนด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่บางคนบอกก็อย่างที่บอกไงแพงแล้วสั่งทำไมวะ

ล่ะก็บอกได้อยู่โรงแรมอยากจะสัมผัสบรรยากาศดี
ไม่อยากจะออกไปไหนก็เลยสั่งอาหารโรงแรม
ก็เจอราคาแบบนี้เข้าไปก็ต้องยอมรับได้
เพราะเขาไม่ได้มาสั่งให้คุณบังคับคุณกิน
ราคาเขาก็บอกไว้อย่างชัดเจนแล้วนะฮะ
ข่าวนี้ก็เสียงแตกออกเป็นเสี่ยงนะครับ